มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็ต้องเตือนภัยผู้หญิง

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี
ขี่รถจักรยานยนต์สะกดรอยตามหญิงสาวคนหนึ่ง

มุ่งหวังเหมือนกับว่าจะไปข่มขืนเขาด้วยนะฮะ
นี่ครับตอนที่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
ไปช่วยกันจับนะครับผู้ชายเสื้อสีส้ม

นายวีรพันธ์หรือว่านายจิลอายุสามสิบเจ็ดปี

ข่มขืนหญิงสาวในถนนในหมู่บ้าน
หนองกันเกรานะครับที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านก็ไปช่วยกันรุมจับด้วยนะฮะ

นักข่าวก็พยายามไปถามว่าเออไปทำอะไรยังไงมา
เขาบอกว่าเขาไปกินเหล้าบ้านเพื่อนมาแล้ว
ช่วงที่กำลังขี่รถกลับเนี่ยไปเจอหญิงสาว
คนหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายกำลังซื้อของอยู่
จิลบอกว่าด้วยความมึนเมา

พอสังเกตเห็นแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจขี่รถตาม

ซึ่งเขาจำไม่ได้ว่าใช้อะไรตี
รับว่าพยายามลากผู้เสียหายเข้าป่าจะข่มขืน
แต่มีคนผ่านมาแล้วก็มาช่วยกันไว้ก่อน

แล้วภรรยาเขาเนี่ยตั้งท้องได้ห้าเดือน

ไม่ได้มีอะไรกับภรรยามาหลายเดือนแล้ว

ก็เลยพยายามจะติดตามไปเพื่อจะข่มขืน

บอกว่าอยากจะฝากบอกผู้เสียหายว่า

ค้าซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลจะเห็นว่าหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาซื้อของตอนสองทุ่มสี่สิบสองนาที นี่นะฮะ มาคนเดียวซื้อของเสร็จ

พยายามสตาร์ทรถหลายครั้ง

สตาร์ทเสร็จก็ขี่รถออกไป
คือจังหวะก่อนที่เธอจะขี่รถออกไปจากร้านเนี่ย
จะมีจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุเนี่ย
ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยขี่ผ่านหน้าร้าน

ชะลอนี่

ผู้หญิงเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์เนี่ย

นะหลังจากนั้นพอผู้เสียหายเขาขี่รถออกไป

ตอนสองทุ่มสี่สิบหกนาที
รถจักรยานยนต์ของในจิลเสื้อส้มนี่

มาชิดแบบโอ้โหจนเกือบล้มอะนะแต่ว่ารถ ของนายจิลเนี่ยก็ขับเลยไปก่อน
แต่ตอนนั้นยังไม่ล้มนะนายจิลเนี่ยขับเลยไปก่อนแล้ววกกลับมาอีกรอบนึง
เหมือนเธอรู้ตัวจังหวะวกกลับมาเนี่ยเหมือนเธอรู้ตัวพยายามจะขี่รถหนี
แต่ในจิลขี่รถไล่ตามสองทุ่มห้าสิบสองเนี่ยก็จะเห็นรถของพลเมืองดีเนี่ย
ขับมาเจอแล้วพยายามเข้าไปช่วยเหลือซึ่งตอนนั้นในจิลเขาบอกว่า
เขาก็เหมือนกับคว้าอะไรไม่รู้ตีใส่ไปแต่เขาจำไม่ได้ว่าใช้อะไร
พออยู่รถคือคุยกับมันได้แป๊บหนึ่งนะ จากนั้นมาคือจำต่อจำอะไรไม่ได้อีกเลย
แล้วมารู้อีกทีตอนที่เราวิ่งออกจากป่ามาแล้วมาหาพลเมืองดี
ไม่น่าเชื่อนะฮะถึงบอกว่าต้องเตือนภัยกันนะฮะคือตอนเธอมาขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็ซื้อของขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านคนเดียวแต่งตัวก็มิดชิดเลยนะ
ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมก็ไม่ได้ถึงขั้นมืดเปลี่ยวอะไรนะ
ตามทางก็ยังเห็นมีไฟอยู่โอ้โหยังกล้านะฮะทุกผู้ชมครับ
คนที่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์แล้วไปช่วยกันได้พอดีเนี่ยนะครับ
สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีจักรยานยนต์สองคันเนี่ยมันจอดอยู่ข้างทาง
แบบผิดสังเกต มองไปข้างทางเนี่ยเห็นเงาคนเหมือนกับดึงดึงลากลากกัน
ก็เลยถอยรถกลับมาดู ได้ยินเสียงร้องผู้หญิงอะนะร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบไปช่วยทันทีเลย
รถมันจอดคู่กันทีแรกผมคิดว่ารถล้มครับเออแล้ววันนี้แฟนผมมันเห็นหัวคนอยู่ข้างในเนี่ย
ผมคิดว่าขโมยแล้วผมเลยถอยรถมาปุ๊บแล้วมีผู้หญิงก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
ครับ ผมว่าแล้วตอนเนี้ยผมเลยลงรถมาปุ๊บ แล้วตอนเนี้ยมันบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย ครับ
แล้วผู้หญิงเขาบอกว่าไม่ใช่มันข่มขืนหนู ครับ กางเกงยังไม่ได้ใส่เลยกางเกงมันมาใส่ข้างบนถนนเนี่ย อ๋อ
ยืนใส่ข้างบนเลยเกงไอ้กีฬามันอะ ผู้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ผู้ชายครับ อ๋อผู้ชาย ครับ
คือสภาพคือสภาพผู้ชายนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับแล้วทางผู้หญิงครับผู้หญิงก็
มันมันไม่มีกางเกงขายาวครับ อ๋อ จังหวะเจอผมพอดีเขาวิ่งออกมาโดนต่อยปากฉีกหมดเลย
ผู้หญิงอะ ผู้หญิงครับ เขาทำร้ายผู้หญิงด้วยใช่ไหมครับ ทำร้ายด้วยครับ
สพเมืองปราจินบุรีก็แจ้งข้อหากับนายจิลไปนะฮะ ทำร้ายร่างกายผู้อื่น อันนี้ข้อหาเบื้องต้นนะครับ ค่ะ
ตอนนี้รอผลการตรวจร่างกายของฝั่งหญิงสาวผู้เสียหายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของร่องรอยการ
อนาจารย์หรือว่าล่วงละเมิดต่างจะได้มาแจ้งข้อหาเพิ่ม นี่ตอนคุมตัวมาโรงพักนะฮะ โอ้โห
ส่วนนี้คนเจ็บนะฮะ คือถูกทำร้ายถูกฟาดเข้าไปด้วยแล้วก็ลากเข้าไปข้างทางเลย ต้องชื่นชมพลเมืองดีเขาเลยนะ
ใช่จริงค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับ